อีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่ถือว่าสำคัญมากในการเชียร์เมื่อวาน
ทำให้นักเตะไทยนั้นวิ่งแบบไม่มีหมดแล้วก็สู้จนจบสุดท้าย
นั่นก็คือแฟนบอลชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกาต้านะครับโอ้โหรวมตัวกันหลักร้อย
นี่ถือว่าเยอะมากนะครับกับการที่จะไปเชียร์ทีมชาติไทยในเกมสำคัญแบบนั้น
ในทุกเกมของรอบแรกนะครับติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ซึ่งทีมชาติไทยต้องเจอกับทีมแกร่งอย่างเกาหลีเหนือ ด้วยศรัทธาของกลุ่มกองเชียร์ไทยในกาตาร์
วันนี้ตั้งใจหยุดงานมาเพื่อบอลไทยครับผม ฝากถึงคนทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ไทยแลนด์สู้ๆครับผม
และนี่ก็คือเสียงเพลงชาติไทยที่ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งสนามอัลอาราบีสเตเดียม

ศรัทธาของแฟนฟุตบอลตลอด เก้าสิบ นาทีของการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น
แฟนฟุตบอลกว่า ห้าร้อย ชีวิต ร้องเพลงส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจทัพช้างศึกกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที
เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง
และนี่ก็คือบรรยากาศระหว่างเกมการแข่งขันนะครับบนอัฒจันทร์แฟนฟุตบอลชาวไทยครับ
แม้ว่ารูปเกมของทีมชาติไทยนั้นอาจจะเป็นรองเกาหลีเหนือแต่ทุกคน
นั้นก็ส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ
แล้วก็สู้ไม่มีถอยจริงนะครับ
เพื่อให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ
สุดท้ายทีมชาติไทยเสมอกับทีมสมแดงไป สอง ประตูต่อ สอง
ตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดาย
แต่ผลงานในวันนี้นักเตะทุกคนทำได้อย่างน่าประทับใจ

ทีมชาติไทยไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย

ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จไปถึงบอลโลก

นักฟุตบอลไทยชุดนี้อย่างแน่นอนครับผม
และนี่ก็คือบทเพลงเชียร์ทีมชาติไทยครั้งสุดท้าย
แต่ไม่นานเราจะได้เห็นกองเชียร์ทุกที่บนโลก
ร่วมร้องยินดีกับความสำเร็จขั้นต่อไปของไทย

ผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน